ที่ตราดเนี่ยถามว่าทำไมพาไปดูที่ตราดก่อน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับโอ้โหน้ำป่าแล้วก็น้ำท่วมอย่างหนัก
ที่สำคัญนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ที่จังหวัดตราดมีปริมาณฝนสะสมสูงที่สุดในประเทศไทยนะฮะเนี่ย นะฮะค่ะอืม
คุณผู้ชมครับน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์
ไหลทะลักเข้าพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วนะครับ
ทำให้ที่ตะบนบ่อพลอยครับได้รับผลกระทบโดยตรง
น้ำท่วมขยายเป็นวงกว้างนะฮะระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้น
เป็นลำดับครับในพื้นที่ตะบนหนองบอนตะบนช้างทูล
ก็เกิดน้ำท่วมสูงเป็นบางจุดนะฮะของภาพอย่างที่เห็นนะครับ
นอกจากนี้ครับบริเวณถนนสายสีบัวทองบ่อไร่
มีน้ำท่วมขังผิวการจราจรห้าสิบกว่าเมตรรถเก๋งก็ผ่านไม่ได้ครับ

โอ้โหนะครับทางอำเภอบ่อไร่ประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ
ให้ดูระดับน้ำติดตามข่าวสารจากผู้นำท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าล่าสุดวันนี้สถานการณ์ในพื้นที่ตำบลหนองบอนของอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ยนะครับ
ก็ยังไม่เบาลงคือฝนตกหนักมากอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะฮะ
ฝนตกหนักมากจริงที่จังหวัดตราด น้ำท่วมสูงในบางจุดนะครับ
มีชาวบ้านในสวนปามแห่งหนึ่งครับติดอยู่ในบ้านตัวเองตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ออกมาไม่ได้ฮะกู้ภัยก็ต้องเอาเรือฝ่ากระแสน้ำ
ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบชั่วโมงครับสามารถช่วยเป็นสามีต่างชาติแล้วก็ภรรยาคนไทยนะฮะนะครับ
ออกจากพื้นที่ได้อย่างปลอดภัย ขณะเดียวกันครับที่วัดแห่งหนึ่งนั้นเกิดดินสไลด์ทับศาลาวัดพังเสียหาย
แต่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บนะครับกู้ภัยและทหารก็ ช่วยกันขนของออกมา โอ้โหหนักจริงๆนะ โอ้โฮค่ะนี่
พร้อมกับน้ำนะคะก็คือดินสไลด์นั่นเอง ช่วงนี้ใครอยู่เชิงเขาต้องระมัดระวังหน่อยนะคะครับ
ครับนะฮะคุณผู้ชมฮะเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่สะพานมีน้ำป่ากัดเซาะนะฮะ
นะครับแล้วก็คอสะพานขาดที่สะพานคอแลนะครับเจ้าหน้าที่ทำการปิดการจราจรหนึ่งช่องทาง
ผ่านได้แค่รถเล็กนะครับ แต่ว่าอย่างรถบรรทุกเนี่ยผ่านไม่ได้เพราะว่าอาจจะทำให้สะพานนั้นพังลงมาทรุดลงอีก
เจ้าหน้าที่เนี่ยประเมินสถานการณ์นะครับบอกว่าดูแล้วเสี่ยงว่าจะสะพานจะพังนะ
น่าจะต้องปิดการจราจรตรงจุดนี้ชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์น้ำจะดีขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ฝนตกเยอะแยะมากมายทั่วประเทศคือมันหลายพื้นที่จริงจริงนะ
ยกตัวอย่างนะฮะวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า กันยายนเนี่ยปริมาณฝนสูงสุดเนี่ย
อยู่ที่พังงาคือทางภาคใต้เนี่ยแต่พอยี่สิบหกปุ๊บเนี่ยมาอยู่กรุงเทพนะครับ
คือวันอังคาร แล้วก็ล่าสุดคือเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนั้น
ฝนนะครับตกหนักมากนะฮะวัดได้สูงสุดที่จังหวัดตราดนะฮะ
คือไปทั้งภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกเลยว่างั้นเถอะนะครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ยังต้องเผชิญกับฝนกันอีกต่อไปนะคะ
แต่ว่าพื้นที่ไหนจะมีปริมาณฝนมากเดี๋ยวต้องติดตามนะคะในพยากรณ์อากาศนะคะ